ต่อกันที่เหตุหนุ่มใหญ่นั่งบนรถจักรยานยนต์
จู่เกิดอาการชักเกร็ง
หงายแล้วก็หัวฟาดพื้นเลยนะครับ
แต่เคราะห์ดีเขาบอกว่าพลเมืองดีเห็นเข้าก็เลยเข้าช่วยเหลือ
ตอนที่หนุ่มใหญ่คนนี้เขาชักเกร็ง
พลเมืองดีเขามีวิชาในการที่จะประถมพยาบาล
ด้วยการเอาผ้าไปยัดเข้าไปในปากไม่ให้กัดลิ้นตัวเองนะครับ

โอ้โหนี่แหละครับช่วงจังหวะที่
มีอาการแล้วนะฮะค่อยเกร็งแล้ว
หลังจากนั้นหงายเลยแล้วก็ชักเลยแต่ว่าเป็นห่วงมาก
หัวฟาดพื้นนะครับกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
โดยผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายศักดาดวงอุปมาอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาจอดตรงหน้าตลาดสุวินทวงศ
ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าแล้วก็ปรากฏอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ชักเกร็งแล้วก็ล้มหัวกระแทกพื้นนะครับ
คนที่เข้ามาช่วยหนึ่งในนั้นก็คือนายสายทานแดงชาติ
เพื่อป้องกันไม่ให้นายศักดาชักแล้วก็กัดลิ้นตัวเองนะครับ
ซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะฮะ
แล้วก็จากแรงกระแทกทำให้นายศักดา
มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะด้านหลังโดยหัวแตกนะครับ
แล้วก็มันน่าจะมีผลนะคุณนะเกี่ยวกับเลือดข้างอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะว่านายศักดาอาเจียนออกมาเป็นเลือดนะครับ
นายสายทานหนุ่มพลเมืองดีเปิดเผยนะครับว่า
เห็นนายศักดาขี่รถจักรยานยนต์มากับหญิงสูงวัย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแม่นะครับ
โดยหญิงสูงวัยได้ลงจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็เดินเข้าไปในตลาดสุวินทวง

ตัวนายศักดานั่งรอแม่อยู่แล้วก็คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่หน้าตลาด
ซึ่งเชื่อว่าอากาศมันร้อนจัดนะคุณอากาศร้อนจัดด้วย
แล้วก็นายศักดานั่งตากแดดเป็นเวลานานนะครับ
อาจจะทำให้โรคประจำตัวคือโรคลมชักกำเริบ
ควบคุมตัวเองไม่อยู่ควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็เลยหงายหลังลงไปกระแทกกับพื้นแบบนั้นนะครับ
ตัวเขาตอนนั้นตั้งสติตั้งสติเป็นอย่างดีมากเลย
เคยรู้ไงรู้วิชาเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล
ชักก็กลัวว่าจะกัดลิ้นตัวเอง
ก็เลยฉวยหยิบผ้าที่หาได้แถวนั้นแหละ
ยัดเข้าไปในปากของผู้บาดเจ็บป้องกันการกัดลิ้น
ก็อย่างที่บอกเขาเคยศึกษาข้อมูลจากหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นนะอย่าใช้พวกช้อน
หรือของแข็งอย่างอื่นยัดเข้าไปโดยเด็ดขาด
เพราะมันยิ่งจะเป็นอันตรายเข้าไปใหญ่นะครับ
แล้วก็ทีนี้ครับนายศักดาตอนนี้ก็มีอาการที่ดีขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของอาการชักเกร็ง
โดยเฉพาะเรื่องของอาการทางสมองด้วยคุณ

ก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพุทธโสธร
มารับตัวไปรักษาแล้วนะครับ